ดูเหตุนี้เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเพราะว่าสารเคมีรั่ว
และมันรั่วที่ไหนรู้ไหม ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ที่ไหนคะ
คุณหมอพยาบาลคนไข้แตกตื่นอบพยพหนีกันวุ่นเลยนะครับ
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุสารเคมีรั่ว
ที่บริเวณชั้นสี่อาคารศรีพัฒน์
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
บริเวณจุดเกิดเหตุเพราะว่าห้องที่เกิดเหตุนั้น

แล้วก็มีสารเคมีกองอยู่บนพื้น
เจ้าหน้าที่ใช้ผ้าซับก่อนที่จะนำใส่ถุงดำปลอดเชื้อ
และนำออกไปจัดการนะครับ
พร้อมกับใช้พัดลมดูดอากาศระบายกลิ่น
และสารที่ระเหยขึ้นมาออกจากพื้นที่ออกจากห้องนี้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปก็ต้องใส่เครื่องป้องกันตัวแบบนี้นะครับ
ช่วงเกิดเหตุนั้นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล

โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ภายในชั้นเดียวกัน
กับที่เกิดเหตุก็ต้องรีบเข้าไปหลบตามห้องต่าง
เพื่อให้พ้นจากสารเคมีที่รั่วไหลนะครับ

ทำให้แสบจมูกแล้วก็แสบตาเป็นอย่างมาก
เจ้าหน้าที่ก็คอยไปดูแลผู้ป่วยด้วย
ว่าผู้ป่วยจะ รู้สึกจะได้รับกลิ่นเหล่านี้หรือเปล่านะครับ
เจ้าหน้าที่ปพใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
จึงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
เหตุการณ์นี้นะครับก็มีการตรวจสอบว่า
สารต่างและกลิ่นต่างไม่เป็นอันตราย
ต่อทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลทั้งคนไข้
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการบางส่วนที่อยู่ในห้อง
ก็ที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าแสบตา
แล้วก็เวียนหัวเล็กน้อยแล้วก็แสบจมูกด้วยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่นะฮะ